การที่เกิดขึ้นเมื่อวานก่อนนะคะ ช่วงเย็นๆอืม
สมรภูมิดินแดงเนี่ยกลับมาอีกครั้งละ
เมื่อมีกลุ่มมวลชนมารวมตัวกันอยู่บริเวณนั้น
เพื่อจะเดินทางไปยังบ้านพักของนายกรัฐมนตรี
หลังจากนั้นค่ะมีการปาประทัดเครื่องระเบิดขวด
แล้วก็จุดไฟเผารถของสนดินแดง
และนี่เป็นภาพที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
ก็เข้ามาระงับเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้สักประมาณหกโมงเย็นได้ค่ะ
หลังจากกลุ่มมวลชนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีได้ยุติการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว
ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนค่ะเคลื่อนขบวนไปยังสามแยกดินแดง
เพื่อจะเดินทางต่อไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์
โดยมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนหรือที่เรียกย่อๆ
ว่าคอฝมาตั้งแนวป้องกันเอาไว้ตลอดเส้นทางค่ะ
แล้วก็มีการนำรถจีโน่ซึ่งเป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูง
แล้วก็รถเครื่องขยายเสียงมาจอดเอาไว้ด้วย
ในช่วงหนึ่งมีกลุ่มบุคคลไม่ทราบฝ่ายจุดพลุแล้วก็ประทัดค่ะ
มีการใช้ระเบิดขวดเครื่องใส่ตำรวจคอฝอนะคะ
ก่อนจะมีคนนำน้ำมันเชื้อเพลิงมาเทราดฝากระโปรงรถของตำรวจ
สอนอดินแดงนี่ช่วงที่นะคะมีการปา คล้ายๆประทัด
คล้ายดอกไม้ไฟอะนะใช่นะคะยิงใส่กันไปมาเนี่ยนะ
แล้วก็มีการนำเชื้อเพลิงมาเทราดฝากระโปรงรถตำรวจสนดินแดง

จากนั้นตำรวจคอฝนำถังดับเพลิงไปฉีดน้ำ
ดับไฟเอาไว้ได้ก่อนจะลุกลามไหม้ไปทั้งคัน
มวลชนกลุ่มนี้ยังมีการจุดพลุปาประทัดยักษ์ใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งเวลาประมาณทุ่มครึ่งทางตำรวจคอฝนำกำลังเข้ากระชับพื้นที่แบบสามทิศทางค่ะ
โดยใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วเป็นรถกระบะนับสิบคันนำกำลังพลที่มีทั้งโล่
กระบองและปืนยิงกระสุนยางนะคะปืนยิงกระสุนยางรุกเข้าหากลุ่มมวลชนจังหวะนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันกลุ่มมวลชนมีการจุดพลุสกัดเจ้าหน้าที่พร้อมกับถอยร่นหนีไป
ทางฝั่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ซอยรางน้ำก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนีไป
หลังจากนั้นพลตำรวจตรีเจรสันแก้วแสงเอกโฆษกบชนค่ะได้ออกมาแถลงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทุกรายนะคะ ไปฟังเสียงโฆษกปชนกันค่ะ
ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน รวมกลุ่มกันที่บริเวณแยกใต้ด่วนดินแดง
และก่อเหตุความวุ่นวาย เผาและทำลายรถของทางราชการ
ตลอดจนมีการใช้พลุ ประทัดยักษ์ ลูกแก้ว และขวดแก้ว
ขว้างปาใส่เจ้าหน้าที่ที่รักษาความสงบในบริเวณดังกล่าว และจะทำการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทุกรายอย่างเคร่งครัดต่อไป
เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ผู้ว่ากทมก็มีการไลฟ์นะคะที่ ต่างประเทศแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วย อืม
ก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิด ขึ้นค่ะครับ